จากหมอมนต์ไปดูหมอคนอันนี้หมอคนจริงแล้วนะคะชื่อว่าหมอเฟิร์น
เขาเรียกกันมีฉายาด้วยว่าเป็นหมอนางฟ้า
นักข่าวสายกีฬาจะรู้จักกันดีนักกีฬาต่างก็รู้จัก
เพราะว่าหมอเฟิร์นเนี่ยเป็นหมอประจำสนามฟุตบอลนะคะ
มันมีเหตุการณ์ที่หมอเฟย์ต้องออกมาโพสต์เตือนกันค่ะ
คือมีเคสหนึ่งเด็กเนี่ยเล่นเอาเงาะยัดใส่ปากกัน
แล้วติดคอหัวใจหยุดเต้นเลยนะคะ
แต่หมอเฟิร์นก็ปั๊มออกมาได้หมอก็เลยขอโพสต์เป็นอุทาหรณ์ค่ะ
แพทย์หญิงยานิสาจรัสยิ่งดำรงหรือว่าหมอเฟิร์นนะคะ
หมอประจำสนามฟุตบอลศรีนครลำดวนของทีมศรีสะเกษ เอฟ ซี เนี่ยออก
มาโพสต์เรื่องนี้เลยถึงพ่อแม่ผู้ปกครองค่ะ
เป็นภัยใกล้ตัวบอกว่ามีเด็กยัดเงาะเข้าปากเล่นกัน
แล้วติดคอสำลักจนหัวใจหยุดเต้น
เพราะดีที่หมอช่วยจนหัวใจกลับมาเต้นแล้ว
แต่ต้องรอดูอาการอย่างใกล้ชิดค่ะ
เพราะว่าสมองน้องขาดออกซิเจนเป็นเวลาค่อนข้างพอสมควร
ยังไม่รู้เลยว่าจะกลับมาตื่นดีหรือเปล่า

ถ้าเจอใครจะเด็กจะผู้ใหญ่หรือยังไงก็ตาม
มีอาการเหมือนมีสิ่งแปลกปลอมติดคอ
รู้สึกตัวแต่ส่งเสียงไม่ออกตัวเขียว
วิธีการค่ะคุณผู้ชมให้อ้อมไปข้างหลังเด็ก
หรือว่าคนที่มีอาการนี้นะเอามือเนี่ยโอบตัว
แล้วเอากำปั้นวางไว้ที่ท้องบริเวณลิ้นปี่
ลิ้นปี่เนี่ยมันจะอยู่ประมาณสักกลางลำตัว

ใช่แล้วก็เอากำปั้นเนี่ยกดเข้าไป

ทำแบบนี้ซ้ำจนกว่าสิ่งแปลกปลอมจะหลุดออกมานะคะ

เพิ่งตกใจให้รีบตั้งสติแล้วไปช่วยเขานะคะ
ให้ลมมันตีเอาของที่ติดอยู่ออกมา

สำหรับออกซิเจนที่มันจะไหลไปไหลเวียน

ทีนี้หลายคนก็ยังไม่รู้จักว่าหมอเฟิร์น

หมอเฟิร์นเป็นขวัญใจชาวเน็ตเลยสวยไหมล่ะนางฟ้าไหมล่ะ โอ้โห
หมอเฟิร์นจบจากโรงเรียนนานาชาติฮาโร่นะคะ สอบเข้าคณะแพทยศาสตร์
มหาวิทยาลัยศรีนครินวิโรธเข้าโครงการไปเรียนที่
ศรีสะเกดแล้วก็เป็นหมอประจำสนามฟุตบอลศรีสะเกษ เอฟ ซี ด้วย
มิน่าศรีสะเกดเอฟซีแต่ละคนแข็งแรงใช่ล่ะ นักฟุตบอลนี่
ฟิตกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย บอกคุณผู้ชมก่อนคือท่าเนี่ย
สักครู่นี้อาจจะไม่เห็นภาพคืออ้อมไปอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ
อยากจะอ้อมข้างหลังคุณจังเลยแล้วเอามือเนี่ย
มาข้างหน้าแบบนี้เหมือนจะโอบกอดเขาไว้แล้วกดตรงนี้คุณผู้ชม
ลิ้นปี่อยู่ตรงนี้นี่คือลิ้นปี่ดันดันที่เคยเห็นในหนังอะค่ะ
ดันเข้าไปกดเข้าไปแล้วก็ดันขึ้นให้เขาเหมือนแบบสำลักออกมา
ทำเรื่อยซ้ำจนกว่าไอ้ของที่ติดอยู่มันจะออกมาได้นะคะ

ไม่ใช่จับห้อยหัวหรือว่าตบหลังเหมือนที่เราเคยเห็นอันนั้นไม่ถูกนะคะต้องกดตรงนี้แนวตั้งแนวนั่งแนวยืนแบบนี้แนวตั้งแบบนี้แหละแล้วก็กดเอา สวย แต่หมอสวยจริงๆนะ